หรือจะต้องรอหรือจะต้องยังไง กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ค่ะ
ประชุมแล้วมีมติเห็นชอบแบบนี้ค่ะ
ป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มสี่ได้แล้ว
ดูจากชื่อแล้วเป็นจุดท่องเที่ยว
แล้วก็มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าค่อนข้างมาก
อันนี้ดิฉันเป็นหนึ่งในสิบด้วยนะคะเนี่ย
ได้ฉีดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะคะ

ผู้ที่รับวัคซีนต้องฉีดเข็มสามไม่ต่ำกว่าสามเดือน
เอาถามตัวเองกลับไปดูข้อมูลในหมอพร้อมสิคะ
ว่าเกินสามเดือนหรือยังสูตรมีดังนี้อ้าวฟังค่ะ
ผู้ที่ฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง
เข็มที่สามเป็นไฟเซอร์เพราะฉะนั้นเข็มที่สี่จะเป็นไฟเซอร์
ส่วนผู้ที่ฉีดซีโนแวคเข็มที่๑และเข็มที่๒
เข็มที่สามเป็นแอสตราเซเนกาเข็มที่สี่จะเป็นแอสตราเซเนกา
นี่ดิฉันต้องอยู่ในกลุ่มที่สองนะคะเนี่ย
คุณกลุ่มที่สองกลุ่มเดียวกัน
รอนะคะตอนนี้รอวันและเวลาการลงทะเบียนการขอรับวัคซีน
ทางคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดและกรุงเทพมหานคร
ที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นเลขานุการ
จะมีการวางแผนบริหารจัดการวัคซีนในแต่ละจังหวัด
ก็คือสิบจังหวัดที่คุณผู้ชมเห็นไป
กำหนดจุดการฉีดรวมถึงการประชาสัมพันธ์

ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้ามารับเข็มที่สี่ต่อไป
ดังนั้นขอให้ประชาชนในสิบจังหวัด
ติดตามประกาศของจังหวัดอย่างใกล้ชิด
ว่าจะที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ
นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกเพิ่มเติมค่ะบอกว่าการจะฉีดวัคซีนใด
แพทย์ที่ดูแลสามารถแนะนำตามหลักการได้เช่นกัน
ส่วนประชาชนที่ฉีดสูตรไข้
ดังนั้นแต่ถ้าหากดูตามหลักควรฉีดไฟเซอร์
แต่ทีนี้เอาสองหลักก่อนเอาสองสูตรก่อนละกันนะคะ

ณจนถึงตอนนี้คนที่สามเข็ม

ว่าคุณเนี่ยครบตามที่เขาบอกได้หรือยังถึงจะไปรับวัคซีนได้นะ ใช่ใช่